คนก็ให้กำลังใจค่ะ แต่อีกมุมนึงเกิดคำถามไปยังครับ
การเรือหลวงสุโขทัยด้วยนะคะแต่อยากให้ย้อนกลับไปดู

เราเชื่อว่าเราสู้สุดใจที่จะตามหากันให้พบ
พาพี่น้องเรากลับมาบ้านให้ได้ รีบกลับมา
ทุกคนรออยู่ นี่คือความรู้สึกของนาวาโท
พิชิตชัยเถื่อนนาดีผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย
ที่รอดชีวิต จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัย อับปาง ต้องการ สื่อสารไปถึงกลุ่มกำลัง มานานมากเรือเนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านของเราเราเชื่
พลเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายขอให้รีบกลับมา คุณผู้ชมคะ

อยากจะให้ค้นพบผู้ที่สูญหายทุกคนอย่างปลอดภัย

ฝากถามเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติภารกิจนะคะ
ว่าเรือมีปัญหาก่อนออกจริงไหม
มีการปรับเปลี่ยนภารกิจกระทันหันจริงไหม
หลายคำถามอะนะคะ แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าคือท่านก็เป็นคนที่สละเรือเป็นคนสุดท้าย
ท่านเป็นคนที่สั่งการบนเรือคนก็เลยอยากฟังคำตอบจากท่านในหลายประเด็น
ญาติของจาตรีสารวุฒินาดีหนึ่งในผู้เสียชีวิตเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางครอบครัวมาจากร้อยเอ็ดนะคะเมื่อคืนได้รับการยืนยันว่าพบร่างของหลานชาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครต้องการให้เกิดแต่อยากให้หน่วยงานผู้ใหญ่ผู้การเรือ
คนที่ควบคุมเรือหลวงสุโขทัยออกมารับผิดชอบและออกมาขอโทษเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่แม่อยากขอให้ผู้การเรือ ออกมาพูดความจริง
เพราะแม่คาใจ กับสิ่งที่ตัดสินใจไม่จอดเรือเทียบท่าแต่วกเรือกลับ

ว่าผู้กองเรือต้องออกมารับผิดชอบ ตรงนี้มาขอโทษสักคำอยากฝากถึงเขาว่า ให้เขาออกมาพูดความจริง
เพราะว่าทุกอย่างมันแก้ไขไม่ได้
แต่ให้ออกมารับผิดชอบหน่อยว่า
ผมเป็นคนตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้

เพราะว่าทุกคนทุกครอบครัวเขารอเขารอคำนี้อยู่